อีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะคือน้องธนพัฒน์หรือทอยทอย
นะครับนักแสดงซีรีส์วัยรุ่นเนี่ยที่ใช้อาวุธมีดแทงนางสาวฉัดชะสลัน
ขอโทษนะนางสาวฉัดสลันสุวรรณกิจหรือน้องพิมเนี่ย
อายุยี่สิบห้าปีเสียชีวิตในบ้านพักเนี่ย
ล่าสุดเพื่อนสนิทของพิมเขาออกมาเผยถึงเบื้องหลังอย่างนี้
งจี้ตอนแรกบอกว่าคบกันมาสักเกือบเกือบเดือนใช่ไหมล่ะ
วันนี้เพื่อนสนิทของพิมเขาได้ออกมาเผยเบื้องหลังความสัมพันธ์ของเพื่อนสาวกับ
มีคนถามมาเยอะกับประเด็นหลายคนสงสัยว่านิดนึง คือหนึ่งรู้จักกับพิมพ์ได้เพราะรุ่นพี่ของผม
พาไปรู้จักกับพิมเลยได้รู้จักกันสองพิมกับทอยเนี่ยรู้จักกันได้แค่สิบสามวันครับ
เริ่มเจอกันครั้งแรกวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมไม่ถึงเดือนอย่างที่เป็นข่าวนะครับ
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็พิมกับทอยเนี่ยรู้จักกันเพราะทอยเนี่ยให้โมเดลลิ่งคนหนึ่งทักมาหาพิมว่า
ให้ช่วยรับน้องไปทำงานหน่อย งานเอ็น นะฮะตื้ออยู่หลายชั่วโมงมากทั้งๆที่พิมพ์เนี่ยไม่ได้จะเรียกมา
แล้วก็อีกข้อหนึ่งถามว่าข้อสามผมรู้ได้ยังไงเพราะว่าวันแรกที่พิมพ์กับไอ้ทอยเจอกัน
ขอโทษนะฮะเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับผมอยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่ทอยจะมาผมเห็นข้อความแชททั้งหมด
และได้ห้ามพิมพ์แล้วว่าอย่าเรียกแต่หลังจากที่ผมกลับไปพิมพ์ก็ใจอ่อนก็เรียกมา
โอ้ช่วงนี้ติดเด็กนะก็คือทอยเด็กกว่าพิมใช่ไหมฮะแล้วพิมก็ตอบว่าปกติอะ
จากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเจตนาที่ทอยเข้ามาหาพิมเพราะว่าใช้ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวถึงมาอยู่ด้วยกัน
โมเดลลิ่งพูดว่าน้องไม่มีตังค์จ่ายค่าคอนโดเขาว่าอย่างนั้นแล้วช่วยรับน้องไปทำงานหน่อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น
ทั้งสองฝ่ายแต่เนี่ยที่พิมรู้สึกคนอย่างมันไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าแฟนกับผู้หญิงดีๆอย่างพิมทำไมผมถึงออกมาพูดเพราะผมอยากให้ทุกคนรู้นะฮะและแฟนคลับที่ออกมาให้กำลังใจทอยพิมนะฮะเขาช่วยเหลือมันทั้งๆที่ลำบากแต่สิ่งที่ตอบแทนคือการฆ่าคนเนี้ยนะจะมาพูดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คนเราทะเลาะกันถ้ารักเขาจึงไม่ต้องฉุดคิดขึ้นมาบ้างตอน
นี้นะฮะก็มีเอามีดแทงเขาไปอ่านเอาเองในเฟซบุ๊ก